โอ้โหนี่มันนักวิ่งระดับทีมชาติหรือเปล่า
ทำไมอะ บอกเลยนะเห็นแล้วเนี่ย
วิ่งกันป่าราบฝุ่นตลบ
โอ้โหอะไรมันจะกลัวขนาดนั้น
ชาวบ้านแต่คือเพราะเป็นชาวบ้านที่เป็นนักพนัน
ไปเจอกับคุณตำรวจและฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่เข้าไปโอ้โหวิ่งกันฝุ่นตลบเลยทีเดียวเชียว
วิ่งแนบแบบป่าราบจริงๆอะค่ะกระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงไปทั่วหมด วิ่งกับพี่ตูนจริงๆเหรอคะ?

ให้ดีข่าวนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยภาพที่ถ่าย ยังไง

เป็นอากาศยานที่ใช้ในการถ่ายภาพจากมุม

ว่าการเข้าจับในครั้งนี้มีการวางแผนเป็นอย่างดี แล้วก็ใช้พื้น

กว้างในการหนี โอ้แล้วดูสิครับคุณ
จะเห็นนะครับเหล่าบรรดานักพนันนะฮะวิ่งกันมั่วตัวโอ้โหป่าราบเรียกได้ว่าเห็นจากมุมบนเลยอะ

นี่ถ้ามีโอ่งลงโอ่งมีตุ่มลงตุ่ม

แต่บางคนคุณเคยเห็นในหนังไหมตำรวจลงมาอาบน้ำอยู่แต่ไม่ถอดเสื้อผ้า

อันนี้ถ้าขุดดินได้คงเป็นแบบนี้คงดำดินไปแล้วอะ

เอาไปดูไปดูภาพบรรยากาศนะครับพอจับได้บ้างอยู่เหมือนกัน
สำหรับคุณตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ลงพื้นที่
ทำการปิดล้อมและบุกจับกลุ่มนักพนันในบ่อนพนันไก่ชนแห่งนี้
ซึ่งตั้งอยู่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านหัวดงหมู่ที่สี่
ตำบลสำโรงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม

ก็อย่างที่บอกไปนะครับเจ้าหน้าที่พอมาถึงเนี่ย
นักพนันเขาก็หนีกันล่ะครับ
รถยนต์รถจักรยานยนต์จอดทิ้งเรียงลายไว้เพียบ

สำหรับรถยนต์นะรถจักรยานยนต์อีกโอ้โหอื้อเลย

เขาว่ากันว่านักพนันในบ่อนนี้มีประมาณสักร้อยกว่าราย

ถึงแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
เขาวางแผนมาอย่างดีแต่ก็จับนักพนันได้บางส่วน
เพราะว่าแต่ละคนนั้นวิ่งโกยแนบกันเร็วมาก

เขาวิ่งหนีแล้วรถจักรยานยนต์ขับไม่เร็วกว่าเหรอคะ
ตอนนั้นน่ะไม่ทันได้คิดแล้วน้องใบตอง

พอมีพวกบอกว่าตำรวจมาเท่านั้นแหละ
โอ้โหไม่คิดชีวิตวิ่งหนีกันเลย

นี่คือโฉมหน้าของเหล่าบรรดานนักพนันที่

ก็ต้องนั่งนั่งสงบสติอารมณ์
แล้วก็นึกถึงความผิดของตัวเองกันอยู่ตรงนี้นะครับ
จับได้ประมาณสี่สิบห้าคนเท่านั้นเอง

เนี่ยครับแล้วเจอของกลางมีอะไรบ้าง

ต้องเข้าไปซ่อนในห้องน้ำแล้วบอกอาบน้ำอยู่
ส่วนนี้บอกไม่รู้เรื่องนะมาขายของเฉย

ส่วนที่โดนจับไปก็ขึ้นหลังรถกระบะของคุณตำรวจไปนะครับ
แล้วนอกเหนือจากที่พบไก่ชนแล้วมีอะไรอีก
อันนี้สำคัญนาฬิกาแบบแขวนเพื่อบอกเวลาจำนวนสี่เรือน
แล้วนี่ นี่ รองเท้าของนักพนันที่ทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวโอ้โห เป็นพวงเลยค่ะ

นี่คือหลักฐานสำคัญที่คุณตำรวจเขาเก็บเอาไว้นะครับ
ว่าเป็นรองเท้าของใคร พิสูจน์ยังไงรู้ไหม ดูจากเศษเสี้ยว ไม่ขนาดนั้น ยังไงดม ค่ะ
แล้วก็กลิ่นของรองเท้าว่ามันไปตรงกับรองเท้าของใคร
ตรงกับเท้าคนไหนคุณตำรวจสามารถพิสูจน์ได้ครับ
คือตำรวจเขาจะสามารถพิสูจน์ได้แหละ
แต่ว่าเขาต้องใช้อะไรบางอย่างในการดมกลิ่น
เดี๋ยวฉันสงสัยว่าอะไรบางอย่างที่คุณพูดเนี่ย

เขาต้องการรับสมัครอยู่คุณชนะว่างไหมคะ
เดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องดมเนี่ยผมเก่ง
เออไปพิสูจน์หลักฐานหน่อยซิว่าเป็นของใครบ้างเนี่ย

นี่แล้วเนี่ยนะคุณตำรวจเขาฝากบอกมาทางฝ่าย
รายการตลอดข่าวของเราว่าช่วยประชาสัมพันธ์หน่อย
สำหรับนักพนันที่วิ่งหนีจนลืมรองเท้า

รับรองเท้ากลับไปแล้วก็รับโทษไปด้วย

ถ้าไม่มาล่ะเกิดอะไรขึ้นล่ะคุณชนะ
ถ้าไม่มาคุณก็จะขาดรองเท้านะครับ

นี่เจอกับไอวีที่เขาไว้ตั้งเป็นวงเป็นซุ้ม

เหมือนสนามมวยตีซุ้มไว้

บอกไว้นะคือไอ้การที่จะไปซุ้มไก่ชนอะไรพวกนี้

คือก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้แบบถูกกฎหมายที่ตามตามพื้นที่ทั่วไป

ที่เขามีการขออนุญาตจากทางภาครัฐถูกต้องตามกฎหมาย

แต่ส่วนใหญ่เนี่ยใครที่ชื่นชอบตีไก่อะไรแบบนี้เนี่ยนะ
มันก็มีไอ้ซุ้มที่มันผิดกฎหมายเนี่ยก็เยอะ

แล้วบางคนเขาบอกว่ามันเป็นการทรมานสัตว์นะ

อย่างว่านะไก่แพ้ก็แพ้กันไป

ว่าบางทีนักรบมันย่อมมีบาดแผล
อันนี้บาดแผลน่าจะสะดุดใต้ถุนบันได

บอกให้ฟังนิดนึงว่าคือคนที่เขาชอบไก่ชนแล้วเขาเลี้ยงเอาไว้

นี่ถึงในสมัยโบราณเขามีคนเล่นไก่ชนเป็นจริงเป็นจัง

แต่ในบางส่วนบางพื้นที่เขาเอามาทำการพนันกันผิดกฎหมาย

ต้องเจอกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองแบบนี้ครับ
คือเราเล่าไปเหมือนตลกนะแต่จริงนี่เขามีการวางแผนการจับ
อย่างที่คุณชนะบอกเลยนะเพราะว่ามีโดรนถ่ายภาพบรรยากาศ
พนันที่วิ่งแตกฮือกันไปแบบนี้แล้วก็รวบตัวมาได้
คนนี่ถือว่าเยอะแล้วนะจากเป็นร้อยที่หนีไปได้นะคะ
ยังไงก็การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายคุณผู้ชมฝากย้ำตรงนี้
ไม่มีใครรวยจากการเล่นการพนันแน่นอนนะ